ยืนยันเลยบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปเหน็บคู่จิ้นไฟแรงคู่นี้นะคะ
แล้วก็ขอไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องส่วนตัวของกันและกันจะดีกว่าค่ะ
ซึ่งส่วนตัวเองนั้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้สนิทกับแพท
ถึงขั้นที่จะต้องยกหูโทรไปบอกว่าเออฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้ว่าแบบนี้นะคะ

ตัวโมเองเนี่ยโมบอกแต่แรกแล้วว่าโมไม่ขอไม่ขอยุ่งไม่ขอแบบพูดถึงไม่ขอเกี่ยวอะไรอย่างนี้
ค่ะเพราะว่าแล้วก็ไปย้อนดูเทปได้เลยค่ะที่เท่าที่โมพูดนะคะ
ก็จะเป็นโมเนี่ยพูดถึงในส่วนของตัวโน่
เพราะว่าโมกับโน่ยังใช้ผู้จัดการคนเดียวกันโมจะรู้รายละเอียดของงานโน่บ้าง
เราควรจะเป็นกำลังใจให้กันและกันไม่ว่าจะกับใครก็ตาม
โมเองก็เป็นกำลังใจให้กับแพทย์กับโน่ด้วย
เพราะว่าทั้งคู่และตัวโมเองเนี่ยมีภาระที่จะต้องดูแลพ่อแม่
เราเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องพวกนี้ดี
คำถามบางคำถามเป็นคำถามที่แบบเสี่ยมหรือเปล่า
หรือว่าแบบตีความอีกแบบนึงแล้วก็เอาไปถามอีกคนนึงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ส่วนโมเดี๋ยวนี้โมเองก่อนที่จะตอบคำถาม
โมทำการบ้านคือโมจะฟังจากปากคนคนนั้นจริง
แล้วโมถึงจะมาตอบเท่าที่โมดูที่น้องเขาตอบ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย

หัวใจของโมมันมีแต่ความรักจนไม่เหลือพื้นที่ไว้เกลียดใครแล้วอะค่ะ
คือในเรื่องนี้โมไม่อยากจะให้แบบ
แต่ละคนมาเป็นทีมใครทีมใครจริงแล้ว
เราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็รักกันดีกว่า
งโมเขาก็ดูมีสติมากขึ้นนะคะแล้วก็อารมณ์ใจเย็นมากขึ้นเลย
เดี๋ยวนี้เวลาดาราตอบอะไรเขาต้องระวังคำพูดน้องเชอรี่

อะไรล่ะนี่อ๋อดีใจ งานแต่งงาน ที่รับช่อดอกไม้
อันนี้ฉันจะพูดอีกเรื่องหนึ่งเอาภาพขึ้นมาซะแล้วนะ

เขาบอกว่านี่แหละเป็นภาพที่ได้รับช่อดอกไม้ในงานแต่งงานของ
คู่รักเจ้าของฉายาจิ๋วสี่จีตีไวไฟนะครับ
บี้แล้วก็กุ๊บกิ๊บท่ามกลางเสียงเชียร์จากแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน

แต่งอีกแต่งอีกสาวแตงโมรับได้นั่นเองนะคะ
ก่อนที่เจ้าบ่าวสุดหล่อจะเข้าไปโอบไลน์
โดยมีเจ้าสาวตัวจริงหัวเราะกว้างอยู่ข้าง
เพื่อร่วมแสดงความยินดีที่รับดอกไม้ได้นะคะ
ก็เห็นแบบนี้แล้วแหละหลายคนก็บอกว่าก็เป็นสีสัน

เห็นแบบนี้แล้วนะคะก็รู้ได้เลยว่า
บี้แตงโมกุ๊บกิ๊บไม่ได้มีปัญหากันนะคะ

เป็นที่ที่เธอใช้จัดงานแต่งงานกับคุณโตโน่เมื่อสองปีที่แล้ว
คนเราคุณแผลมันยังไม่หายแล้วไปที่เดิม

แล้วก็ต้องใช้ความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก
แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าเดินไปตรงไหน
ก็ยังนึกภาพเก่าๆอยู่กับโตโน่นั่นเองค่ะ พิธีการของ ความศักดิ์สิทธิ์ใน

เรามาอยู่ในที่ที่นี่อย่างแข็งแรงได้
แล้วก็แบบเหมือนชนะใจตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ตรงนั้นที่โมให้ความสำคัญมากกว่าช่อดอกไม้

แล้วโมกับโน่ก็คือเป็นคนแรกที่ไปแต่งงานที่นั่นด้วย

มันก็มีภาพเก่าย้อนขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็สามารถอยู่ที่นั่น
แล้วใครจะไปแต่งที่นั่นอีกสามารถไปได้แล้วนะคะสบายมากเลย